คุณผู้ชมมีเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดตราดนะคะ
คือมีกลุ่มเด็กแว้นเขานัดรวมตัวกันครับ
ซิ่งประลองเท้าความเร็วตามสไตล์ของเขานั่นแหละ
ทีนี้มีดาบตำรวจนายนึงอะค่ะก็คือเห็นเหตุการณ์แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นตำรวจเนาะ
ทีนี้ปรากฏว่ารถเขาเนี่ยเสียหลักแหกโค้งตกลงไปในคลอง

ดาบตำรวจรายนี้เสียชีวิตเลยนะคะ

มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
ตำรวจสพเขาสมิงและกู้ภัยไปตรวจสอบอุบัติเหตุ
ถนนสายแสนตุ้งแยกพนมพริก
ในพื้นที่ตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าอู่ซ่อมรถค่ะ
จักรยานยนต์ตราโล่สีขาวนะคะครับไปชนกับกระบะบรรทุกไม้ที่จอดทิ้งไว้ข้างทาง
รถจักรยานยนต์พังยับเยินเลยส่วนคนขี่เนี่ยดาบตำรวจการฉัดเถื่อนพนม
หรือว่าดาบเอวัยสี่สิบเก้าปีเป็นตำรวจจราจรสพเขาสมิงได้รับบาดเจ็บ
แขนขาหักลำคอกระแทกกับกระบะของรถยนต์นะคะอาการสาหัส
กู้ภัยพยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้วแต่สุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงสอบสวนเบื้องต้นเขาบอกว่าดาบเอเนี่ย
กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในป้อมตำรวจบ้านพนมพริกเห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่ง
มาสองคันผ่านหน้าป้อมตำรวจมุ่งหน้าไปตลาดแสนตุ้ง
ดาบเอเลยขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามไปเป็นคันที่สามค่ะ ทีนี้ ครับ
พอถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางลงเนินแล้วก็เป็นทางโค้ง รถจักรยานยนต์ของดาบเอค่ะ
เสียหลักตกข้างทางไปชนกับต่อไม้แล้วก็กระเด็นไปกระแทกกับกระบะ
บรรทุกไม้ที่อยู่หน้าอู่ซ่อมรถยนต์ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากป้อมตำรวจบ้านพนมพริกแค่แปดร้อยเมตรเอง ส่วนวัยรุ่นทั้งสองคน
หลบหนีไปเลยค่ะ คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ไปดูว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะถนนมันเป็นแบบไหน มันเป็นทางตรงก่อนที่จะเข้าโค้งค่ะ
ซึ่งอันนี้อะให้คุณผู้ชมดูพื้นถนนหน่อยเห็นไหมคะครับมันจะเป็นโค้งแบบนั้นอืม
ซึ่งบนพื้นถนนเนี่ยมีร่องรอยความเสียหายเห็นชัดเจนแล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรถอยู่ข้างทางด้วย
แล้วก็ถ้าดูจากการสัญจรของคนทั่วไปในพื้นที่นะคะที่ผ่านตรงเส้นทางนี้เนี่ย
ก็ใช้ความเร็วกันพอสมควรเหมือนกัน นายตองนีพร แรงงานชาวกัมพูชาที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเขากำลังดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
ได้ยินเสียงคนร้องเสียงดังลั่นเลยค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงรถเบรกเอี๊ยดดังมาก
เขาก็ตกใจรีบวิ่งไปดูก็ไปเห็นสภาพมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะคะ
ส่วนร่างของดาบเอเนี่ยกระเด็นไปกระแทกกับกระบะเก่าข้างทางด้วย
เลือดออกเข่าสองข้าง

ก็ตรงปากก็มีเลือดออกด้วย
ตรงคอเนี่ยเขาเขาหักผิดรูป เหมือนเขา เหมือนเขาก็หน้าก้มหน้าลงอะครับ
ใช่ เรียกแล้วเรียกก็ไม่
ตอบครับ หลังจากนั้นตามกู้ภัยมานานหรือเปล่า
ถึงนะครับ หลังจากนั้นก็ช่วยชีวิตกัน
ครับกู้ภัยก็ส่งโรงพยาบาลเขาหมิง
ก็ถือเป็นอุบัติเหตุเศร้าอะนะคะ
ครอบครัวแล้วก็ญาติของดาบเอก็มารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหนองบัวในอำเภอเมืองจังหวัดตราดแล้วนะคะ
บรรยากาศทุกคนไม่มีใครทำใจได้เลยค่ะ

เพื่อนข้าราชการตำรวจสภ.เขาสมิงสภ.เมืองตราด

บอกเลยนะคะว่าเสียใจมากกับการสูญเสียครั้งนี้
ลูกชายเป็นคนดีตั้งใจเรียนจนเข้ารับราชการตำรวจได้

ตั้งแต่เล็กจนโตมาเนี่ยเขาก็เรียนอย่างเดียว
ตั้งใจเรียนไม่เคยเก
แล้วเขาก็เป็นคนห่วงพ่อแม่
ไม่เคยไปไหนนาน
นอกจากก็ไปเรียนอยู่ พอเรียนไปเรียนกรุงเทพไปได้จากเรียน

ก็ไม่รู้จะพูดอะไรก็ต้องบอกให้ไปที่ชอบไป
ดีไปที่อยู่ที่ดี
ในนี้นะครับ
แล้วอยากฝากอะไรถึงเด็กแว้นบ้างครับ อยากฝากถึง ดอกไม้อะค่ะ
เด็กแว้นเนี่ยผม ไม่ชอบอยู่แล้ว

ผมนอนอยู่ที่บ้านนะนอนอยู่
ที่บ้านไม่ได้อยู่ไม่ได้ติดริมถนนใหญ่ด้วย
อยู่ในซอยด้วยโอ้ยที่ นอนนอนหลับอยู่
นี่ฮะคุณพ่อนี่ก็เป็นอดีตตำรวจ

อายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
คุณพ่อยังบอกบอกโอ้โหเด็กแว้นแถวบ้านนี้เยอะมาก
เยอะจริงซึ่งลูกเขาก็เป็นตำรวจจราจร

ถูกต้องฮะเนี่ยฮะก็ทำเพื่อประชาชนเนี่ยแหละครับ

เพราะว่าเวลาขับขี่เร็วเดี๋ยวไปเกิดอุบัติเหตุกับคนอื่นอีก

ก็เป็นหน้าที่ตำรวจนี่แหละค่ะที่ต้องจัดการ
ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะแม่ของดาบเอแล้วก็ญาติญาติเนี่ย
เดินทางไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุค่ะ

ญาติดาบเอบอกว่า ผมเห็น
เลยฮะ โอ้โห เห็นดาบเอยืนอยู่ตรงนั้น ผมว่า วิญญาณ
อยู่เนี่ยแต่แต่ร่างกายเนี่ยอยู่ที่วัด

ให้ตามไปที่วัด เห็นว่าเราสัมผัสได้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับใช่
คือเขาอะรถมาคว่ำตรงนี้แต่ตัว
ก็จะกองอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เหรอใช่ เขาก็เรียกเขาไปแล้วเขาเขาจะตามทูบ
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะฮะ แต่ว่าคุณลุงท่านนี้ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นญาติของท่านดาบเอเนี่ยบอกว่า

ทีนี้แม่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
เหตุมาก่อนหรือเปล่าแม่ก็นึกย้อนกลับไป

คือแม่ดาบเอเล่าบอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยโทรหาลูกชาย

นี่คุณแม่นะฮะคุณแม่ค่ะบอกทำไมลูกไม่กลับบ้าน
เอ๋บอกเออผมเหนื่อยขอไปนอนบ้านพักตำรวจก็แล้วกันนะ
ทีนี้แม่บอกว่าจิ้งจกที่บ้าน
ร้องดังผิดปกติแล้วก็ร้องหลายครั้ง
คือคนเท่าคนแก่เนี่ยเขาก็มองว่าจิ้งจกร้องจิ้งจกทัก
มันเป็นล้างไม่ดีตามความเชื่อของเขานะคะ
เขาก็คิดว่าตอนนั้นมีญาติสองคนนอนอยู่โรงพยาบาล
ก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าจะมีใครเสียหรือเปล่า
แต่ไม่คิดเลยจริงนะคะว่าจะเป็นลูกชายตัวเอง
เขาไม่เคยบอกอะไรคนอื่นบอกไม่ทิ้งลูก

คืนนี้เขาบอกเขาไปทำงานดึกเขาเลยขี้เกียจมา

แค่นั้นแหละ
ถ้าเขากลับดึกเขาจะไม่มา

ซึ่งญาติญาติก็เดินทางกลับไปที่วัดหนองบัวนะคะ
เป็นสถานที่จัดพิธีศพของดาบเอ

เดินทางมาแสดงความเสียใจกันเยอะเลยค่ะ

นางน้อยค่ะเปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลย
เธอบอกว่าตลอดระยะเวลาที่คบกับดาบเอมายี่สิบกว่าปีเนี่ยนะ

เป็นทั้งสามีที่ดีเป็นตำรวจที่ดี
แล้วก็เป็นหัวหน้าที่ดีเป็นที่เคารพของลูกน้อง
ก่อนเกิดเหตุยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลยนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวด้วยกันนะ
แต่สุดท้ายแล้วมื้ออาหารนั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นนะคะ

ทุ่มก็ต้องโทรบอกกินข้าวยัง
เธอกินข้าวยังอะไรอย่างนี้

เขาไม่บอกแสดงความเป็นห่วงกับเราไหม
บอกบอกทุกครั้งที่ที่โทรอะ
คิดถึงเขา บอกว่า ไม่ต้องห่วงพ่อบอกห่วงแม่เขาหรอก
ถ้าเขาเป็นอะไรถึงเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็ยังดูแลพ่อแม่เขาได้เพราะแม่เขาดี
สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยนะคะถือว่าดาบเอ๋เนี่ยเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็จะมีการให้สัญญาด้วยบอกว่าจะกวดขันเรื่องวินัยจราจร
ปรับรามรถแต่งซิ่งที่มาขับขี่บนท้องถนนสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านด้วย
โดยเบื้องต้นหลังจากตั้งศพดับเอ๋บำเพ็ญกุศลแล้วเนี่ย
ครอบครัวก็มีกำหนดที่จะชาปนกิจวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ
พวกเด็กแว้นทั้งหลายทุกพื้นที่นะฮะถ้าเห็นข่าวของดาบเอแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะสำนึกบ้างหรือเปล่านะว่าการออกไปแว้นรถแข่งรถซิ่งของพวกคุณเนี่ย
ไม่ทำประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นเลย มีแต่ความสูญเสียนะครับ ท่านผู้ชม ค่ะ ถูกต้องค่ะ